คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีตัวแทนองค์กรการท่องเที่ยวของพัทยานะครับ
ก็ออกมาเปิดเผยว่ามีกลุ่มบุคคลซึ่งยังไม่ทราบว่ามาจากกลุ่มไหน
เสนอตัวว่าถ้าโรงแรมของคุณต้องการจะเป็นโรงแรมในการที่เป็นจุดกักตัวของรัฐ
เขาเป็นนายหน้าในการคัดเลือกคัดกรองให้แต่มีข้อแม้
คุณต้องจ่ายเงินเขา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการหักค่าหัวคิวนะครับ
เรื่องนี้ยังไม่ทราบว่าบุคคลนั้นเป็นใครเป็นคนของกลุ่มไหน
แต่ว่าท่านนายกทราบเรื่องแล้วสั่งให้มีการตรวจสอบอย่างเร่งด่วน
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ ยืนยันไม่มีครับไม่มีถ้าสื่อมวลชนนะครับหรือภาคเอกชนนะครับถ้ามีคนของกองทัพหรือ
กระทรวงสาธารณสุขนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องขอให้ให้ข้อมูลโดยตรงเลยนะครับเราพร้อมจะดำเนินการทั้งทางวินัยทั้งทางอาญา

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ติดตามการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
ซึ่งประเด็นนี้นายกรัฐมนตรี
มอบหมายให้พลโทคงชีพตันตระวนิช
โฆษกกระทรวงกลาโหมตอบคำถามแทน
ถึงการตรวจสอบขบวนการแอบอ้างเรียกเก็บค่าหัวคิว สี่สิบ
ผู้ประกอบการโรงแรมที่จังหวัดชนบุรี

ไม่มีคนในกองทัพเกี่ยวข้องรับผลประโยชน์
และจากการพูดคุยกับนายกสมาคมธุรกิจโรงแรมภาคตะวันออก

อยู่ระหว่างส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่รัฐ
และกำลังได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเชื่อมโยงกับใครบ้าง

ก็กำชับให้เร่งตรวจสอบหาตัวคนทำโดยเร็ว State Quarantine นะครับเป็นความ
ชน์นะครับ ยืนยันนะครับว่ารัฐบาลไม่มีนโยบายที่จะเรียกรับผลประโยชน์ และต่อไปนี้กระทรวงกลาโหมกับกระทรวงสาธารณสุข จะลงไปดูแลอย่างใกล้ชิดมากขึ้นนะครับในการคัดกรอง โรงแรมที่จะเข้ามาร่วม State Quarantine นะครับ เช่นเดียวกับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ขอให้ผู้ร้องนำหลักฐานมาร้องเรียนได้ที่ตนเอง
ที่กระทรวงสาธารณสุขได้ตลอดเวลา
เชื่อว่าโรงแรมมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว
และน่าจะมีการเก็บข้อมูลเอาไว้อยู่
ด้านในศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคม
องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยระบุ

นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าสบค.

และดำเนินการตามกฎหมายอย่างรวดเร็ว
เพราะกลุ่มสมาคมธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยา
กล้าออกมาเปิดเผยแสดงว่าต้องมีมูล
ส่วนที่รัฐสภาวันนี้มีการประชุม
คณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล
เตรียมความพร้อมพิจารณาพรกกู้เงินสี่ฉบับ
และการจัดสรรเวลาให้กับ ยี่สิบ พรรคร่วมรัฐบาล

ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
เบื้องต้นฝ่ายรัฐบาลได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ชั่วโมง

สสฝ่ายรัฐบาล สิบเอ็ด ชั่วโมง

มีผู้อภิปรายประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า คน
ซึ่งครั้งนี้ฝ่ายค้านจัดสรรเวลารัดกลุ่มมากขึ้น

ที่ทำให้สสพรรคอนาคตใหม่บางคนไม่ได้อภิปราย
โดยเวลาอภิปรายในแต่ละวันประมาณสิบชั่วโมงครึ่ง
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า

นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปชี้แจงด้วยตัวเองทั้งหมด
ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าการประชุมจะราบรื่นไม่มีปัญหา

สามารถควบคุมบรรยากาศการประชุมได้

ที่ห้ามเกินเวลาที่กำหนดไว้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน